บ่อยคุณผู้ชมล่ะคะเคยซื้อของออนไลน์ไหมคะ?
ผิดหวังหรือว่าบาดเจ็บขนาดไหนส่งมาบอกกันได้
คิดว่าใส่ได้พอเอามาจริงภาพที่คิดไว้

ใช่อย่างกรณีนี้ก็เหมือนกันค่ะ

อยากซื้อฟันปลอมผ่านทางออนไลน์
จะเอามาใส่เป็นคู่หน้าสองซี่

ตัดสินใจซื้อไปปั๊บเอามาพยายามใส่เท่าไหร่

ส่งเรื่องราวร้องทุกข์นี้มายังเพจของไทยรัฐนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ทำให้คุณป้าซื้อฟันปลอมมาแล้วมันใส่ไม่ได้
ทีนี้เราจะเรียกร้องจะขอคืนเงินได้ยังไง

นี่ค่ะมันเป็นพลาสติกนี่คุณเห็นไหมนี่มันเป็นพลาสติก
คุณดูนะคะ นี่พลาสติก นี่ค่ะพลาสติก
นี่ค่ะกล่องมัน นี่ค่ะกล่องมัน นี่นี่กล่องมัน นี่นี่คุณเห็นไหมคะ
นี่ฉันให้ดูนี่กล่องมัน นี่ มันโฆษณาอยู่เนี่ย ตอนเนี้ย
คุณช่วยโพสต์ว่ามาเลยค่ะ
ที่ส่งไปแล้วโพสต์ได้หมดเลยค่ะทุกตัว
เพราะว่าโดนกันหลายคนแล้วตอนนี้กำลังรวมกลุ่มกัน
กำลังจะแจ้งสคบอยู่ค่ะ อันเนี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีไอเนี่ยมาดุ้นหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมาดุ้นหนึ่งเนี่ย ฉันก็ถ่ายไม่เป็นนะ
ป้าไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ก็เนี่ยได้แค่นี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเป็นพลาสติกเนี่ยเนี่ยเนี่ยพลาสติก
นี่ค่ะ นี่ค่ะพลาสติก มันไม่ใช่ฟันนะคะพลาสติกนะคะ
ของเด็กเล่นดีกว่าค่ะ ค่ะ เออมันก็เป็นของเด็กเด็กเล่น

คือมันดูกล้องแก๊งใช่ไหมมันไม่ได้ดูเหมือนฟันปลอม
แบบที่เราเคยเห็นเห็นกันคุณป้าท่านนี้เนี่ยคือ
คุณอานันต์ชุมวรฐายีวัย หกสิบสอง ปีเนี่ยนะคะ
คือเธอก็ระบายความรู้สึกให้ฟังเลยบอกว่าดูสิเนี่ย
ซื้อมาจากออนไลน์เพราะว่าบริษัทแห่งหนึ่งโฆษณา
แต่พอของมาส่งเนี่ยฟันปลอมที่ว่ามันใช้งานไม่ได้เลย
ถ่ายคลิปร้องมายังเพจของไทยรัฐ
แล้วก็บอกว่าหลายคนนะเจอเหมือนป้าโดนหลอกเหมือนป้า
จะเอาเรื่องนี้ไปร้องยังสำนักงานคณะกรรมการ
คุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ.
พอเราได้รับคลิปมาแบบนี้
ทีมข่าวของเราที่อยู่ที่ระยอง
ก็รีบเดินทางไปหาเลยค่ะที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง

เนี่ยดูสิเนี่ยป้าจะเอามาใส่ดูฟันป้าเป็นแบบนี้ครับ

แล้วคุณป้าก็บอกว่า
อยากที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง

พอเปิดเฟซบุ๊กไปอ้าวมีโฆษณาฟันปลอม
ชุดหนึ่งเขาขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ชุดที่สองนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมขาย ห้าสิบ บาท

จ่ายเงินไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ทีนี้ก็มั่นใจเลยโอ้โหถ้าฟันฉันครบเนี่ยนะ
ฉันจะยิ้มสวยฉันจะดูดีฉันจะมั่นใจฉันจะเคี้ยวข้าวถนัด
แต่พอของมาส่งพยายามเอาฟันมาใส่

พยายามเท่าไหร่ก็ใส่ไม่ได้ดูสิ

ดันใส่ให้ผู้สื่อข่าวดูเท่านั้นไม่พอ

ใช่พอใส่ไม่ได้ปุ๊บก็เอ๊ะหรือว่ามันต้องแช่น้ำ

ปรากฏว่าฟันปลอมมันเหนียวเหนอะไปหมดเลย
ติดไม่ได้ปากก็เผยอหุบไม่ได้อีก
โทรไปที่บริษัทสั่งซื้อบอกว่าจะขอคืน
แต่ทางบริษัทนั้นคุณผู้ชมเขาก็ปฏิเสธกลับมา
แล้วพอเข้าไปในเฟซบุ๊กพยายามจะติดต่อไปอีกนะ
ปรากฏว่าปิดเฟซบุ๊กหนีไปเลย

สอบถามแล้วเนี่ยทำไมเจรจากันก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับ
ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ติดต่อเธอกลับมา

ฉันก็เลยต้องไปร้องเรียนสคบ.
รวมถึงไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดระยอง
แต่ไปร้องก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ถึงขั้นติดต่อไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีเลย

แช่น้ำอุ่นเราก็ใส่น้ำอุ่นก็ใส่ไม่ได้ ยังไงก็ใส่ไม่ได้ น้ำอุ่นมันไม่เย็น ใส่น้ำอุ่นแล้ว
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะนิ่มเฉยๆแช่น้ำอุ่น นิ่มเฉยๆเอาไปติดมันก็ไม่ติด มันก็ไม่ติด ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย เข้าไปแล้วมันก็จะ
ต้องเบอร์เอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ
แล้วอะมันต้องอย่างเงี้ย มันจะติดได้ยังไง แล้วจะเดินไม่ให้เขาดูดีได้ยังไงอ่า แล้วรัฐบอก

ยังไม่ได้ให้หมอฟันดูเลยอายหมอ อืม
ยังเลยยังไม่เคยให้ดูเลย อ่าจะให้เขาดูได้ไงของแบบนี้ของเด็กเล่นเขาก็รู้อยู่

ว่าเราก็ไม่ได้โง่

ตอนเนี้ยคนในประเทศไทยอะ
เป็นร้อยคนเป็นพันคนด้วยที่สั่ง

ให้สคบตามจับให้ได้

ต่อว่าในเพจของบริษัทที่สั่งซื้อ
คืออยากจะเตือนคนอื่นบอกอย่าหลงเชื่อนะ
แต่คุณป้าเนี่ยนะเข้าไปดูก็ยังบอก
ยังพบอยู่นะว่าบริษัทนี้ยังขายสินค้า ครับ
เหมือนกับไม่มีหน่วยงานไหนมาตรวจสอบเลย

เพราะว่าผมตาไวใช่ไหมดูเรื่องของยี่ห้อ
ของฟันปลอมที่คุณป้าซื้อมา
ขายอยู่ในเพจขายสินค้าออนไลน์

แล้วก็ราคาก็มีตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบ บาท
ลดลงมาเหลือ๑๘๕บาท

มันเป็นฟันปลอมสำหรับติดเหงือกสวยภายใน ห้า นาที
เขาโฆษณาไว้แบบนี้นะครับ
โดยคุณสมบัติรายละเอียดสินค้าบอก
ติดง่ายติดทนทานแค่แช่น้ำร้อน
ไม่ต้องกลัวการยิ้มอีกต่อไป
นำกลับมาใช้ซ้ำได้เพียงล้างน้ำเปล่า
ปรับให้พอดีได้ง่ายกับช่องปากและฟัน

ไม่ทำให้รู้สึกระคายไม่มีรสชาติ
และทำให้บุคลิกภาพดีขึ้น
นี่คือการโฆษณาของเขาโฆษณา
ขายฟันปลอมตรงนี้เพื่อความสวยงาม
มันไม่ใช่เป็นแบบว่าใช้เพื่อดำรงชีวิตได้นะคุณ
คุณเวลาที่จะทำฟันปลอมคือก็แนะนำว่าให้ไปที่ทันตแพทย์
เพราะว่าเวลาที่คุณหมอเขาดูมันไม่ใช่แค่แบบซื้อมาแล้วมาใส่กันได้นะ

แต่ที่ขายในออนไลน์แล้วก็ที่คุณป้าซื้อมา
มันเป็นแบบเหมือนเอาง่ายหลอกขายให้เกิดความสวยงามนะครับ
คนที่ซื้อไปเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์

บอกว่าสีของฟันมันขาวเกินจริง
สินค้าติดยากมากติดก็ไม่ค่อยอยู่หลุด
แช่น้ำร้อนลองใหม่ก็ติดไม่อยู่นะครับ
ได้รับสินค้าแล้วตกใจมากไม่เหมือนที่โฆษณาในภาพเลย
เหงือกก็สีแดงจัดฟันก็ขาวเกินจริงดูไม่เป็นธรรมชาติ
ไม่เหมือนในภาพเลยนะฮะก็มีการเตือนกันเหมือนกัน
ในเพจขายของออนไลน์เนี่ยคือเขารับความคิดเห็นใช่ไหม
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลย
ของใช้ไม่ได้เลยแกะกล่องออกมาถึงกับตกใจ
นึกว่าจะเอามาใช้งานจริงได้แต่ท้ายที่สุดกลายเป็นของเด็กเล่น

ใช่ต้องระวังนะคะเพราะว่าบางทีแล้วเราไปซื้อมา
แล้วก็มาใส่คิดว่ามันใส่ได้พอดีกับฟันเรา
จริงแล้วเหงือกมันอาจจะมีการแบบเหมือนกับว่าติดเชื้อ
เศษอาหารมันอาจจะไปติด
พอเหงือกติดเชื้อมันกลายเป็นลามไปทั้งหมดทั้งปากเลย

แบบที่คุณป้าซื้อมามันไม่ใช่งานเพื่องานทันตกรรม
ดังนั้นก็ต้องให้หน่วยงานเข้าไปดูหน่อยนะครับ
คบเดี๋ยวคุณป้าก็คงจะไปร้องเรียน
ส่วนภาคประชาชนเองตรวจสอบผลิตภัณฑ์อะไรได้ช่วงนี้